เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คุณแม่ไหนว่า สิ แม่ไป ด่าใครเขาคะพี่หนุ่มกรรชัยบอกว่าคุณแม่ไป
ข่าวเอมมี่คือยังไงเอมมี่แขวะคุณแม่คืออะไร

แม่หนูอะเดี๋ยวหนูอ่านให้แม่ฟังนะ เอออะ
กราบขออนุญาตหนูอ่าน นี่ไม่ต้องกลัวเลยนะ
ถ้าสมมุติว่างี่เง่านี่นะไม่อยู่มาสามสี่สิบปีหรอก
อะแต่หนูขอ อะจริงแต่หนู แต่ แต่หนูขอ จริงป่ะ ถ้าไม่แน่จริงไม่ยืนอยู่นะตรง นี้

ค่ะคุณแม่ แต่แต่แต่นี่หนูอ่านตามสคริปต์มีอะไร

ขอบพระคุณสำหรับคำสอนนะคะ
ในฐานะที่พี่ม้าเป็นผู้ใหญ่ในวงการ

แล้วก็ขอบคุณสำหรับความตั้งใจของพี่ป๋องที่ให้
ความเมตตาเอมมี่มาโดยตลอดนะคะ
ด่าชุดก็ชุดอย่าลามมาถึงฐานะ
หนูคิดว่าจะจบตั้งแต่ชุดพรมแดงดาราเดลี่แล้ว
แต่ไม่จบลามมาถึงพรมแดงสุพรรณหงษ์

ไม่ว่าหนูจะใส่อะไรหนูก็โดนด่า
ผ้าผูกต้นโพพูดดูถูกคน

ที่ให้ความเมตตายืมชุดมาใส่ฟรี
หนูผิดตรงไหนงั้นชุดสีแดงที่คุณแม่มะ
ใส่ชุดสวยเลิศหรูมากค่ะ ไม่เหมือนผ้าต้นโพ

ขอโทษที่ต้องเอาเงินค่าเช่าชุดมาเลี้ยงดูลูกสองคน
ให้ยืมมาเนี่ยมีคุณค่าสำหรับหนู
ขอบพระคุณที่เมตตาและเอ็นดูหนูนะคะ
อืมนะ

ชุดสีแดงอันนั้นน่ะอันนั้นคืองานภายในเนาะ
เหมือนหนูเคยเห็นรูปนี้ของคุณแม่อยู่เป็นงานอะไรสักอย่างภายใน
ที่ฉันพูดถึงเปิ้ลไอรีนเนี่ยก็ ก็มีชุดนี้มาเหมือนกันใช่ มีมีรูปพี่ม้าชุดนี้เราเคยเห็นแล้ว ชุดเดียวกันเหรอคะ ตลอดเลยอะ

ไปประกวดนางงามเล่นกันอะ

เออเพราะมันเป็นงานภายในอะ
งาน เอ็น ซี ดี ซี ใช่แล้วฉันเป็นประเทศญี่ปุ่น
ก้นคุณแม่ถึงกระชับตึงขนาดนี้ ก็ออกกำลังกายแต่มี

ว่า รีบตูดรีบ ทำไม ไม่รีบนี่ก้นตึงกระชับมากเลยอะ
ของเรายังมีมากกว่าของคุณแม่ออกข้าง

เพราะมันเห็นแต่ข้างหน้าไง แล้วรีบแต่สวย

มันจะไม่มันไม่ตึงขนาดนี้ ขำมากแล้วก็

เหมือนเหมือนเหมือนเหมือนเหมือนบิกินี่ใช่ไหมแล้วก็ใส่โซ่ใส่ตรวน
ใช่ไหม อันนั้นถ่ายอะไรคะแม่ถ่ายแฟชั่น

พี่ผักกาด พี่ผัก กาด พี่ผัก กาดนี่ก็เป็น ดีไซเนอร์ ดังนะอืม โอ้โห แต่ละคน แฟชั่นหมด เลยอะ
คุณแม่ถามจริงๆ คุณแม่โกรธไหม

จริงในตามหลักของวงการบันเทิงอะ
เราก็ควรจะให้เกียรติคนที่แบบว่า เคารพในตัว
แต่จริงเขาก็ออกมาชัดเจนว่าเขาก็เคารพ
เขาก็บอกว่าเขาก็ฟังที่พี่ม้าพูด

แต่เขาไม่ควรมาว่าอย่างนี้ไงนึกออกปะไม่

เอ็นดูนะเพราะว่าอยากให้แต่งตัวดี
เพราะเวลาวิจารณ์อะไรอย่างนี้ทุกครั้ง

เวลาเราไปซื้อซื้อของซื้อเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย

คุณแม่จะแนะนำอันนี้ดี อันนี้ดี

นะก็ ไม่ได้มี อะไร ถ้าไม่ชอบก็ต้องแต่งตัวไม่ดีต่อไปเงี้ย